เอาล่ะถ้าเกิดว่ามีเมนูคลายร้อนกันหลากหลายเมนูแล้ว
แต่ยังไม่รู้สถานที่ที่จะไปดับร้อนคลายร้อน
อีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะเชิญชวนแนะนำให้ไปกันนะคะ
บอกได้คำเดียวดิฉันไปมาแล้วเห็นมากับตา
ถึงกล้าคอนเฟิร์มว่ามันสวยจริง
ไปที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราชจังหวัดสุราธานีค่ะ
โอ้โหไปพร้อมกับเสียงรถไฟเลย
ให้ดูก่อนว่านี่คือน้ำที่มันใสมาก

น้ำไหลน้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา
ใสมากมากจริงคุณ
นี่คือที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ
อยู่ที่ตำบลบ้านธรรมเนียบอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราธานี
คุณเห็นไหมมันใสขนาดที่เรามองเห็นปลาแหวกไหว้ด้วยตัวเองเลย

มันเหมือนกับเป็นสระน้ำที่มนุษย์นั้นสร้างขึ้นมา
เหมือนสระว่ายน้ำสีฟ้าใสสะอาดมาก
ตอนนี้ฮอตฮิตในหมู่นักท่องเที่ยวมากนะคะ
ทั้งชาวไทยทั้งชาวต่างชาติเข้าไปเที่ยวกันเยอะมาก
สำหรับป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเนี่ยนะ
เป็นแหล่งน้ำที่เกิดมาจากตาน้ำ
ตาน้ำผุดธรรมชาติจากใต้ดิน
ที่ผ่านการกันกรองจากต้นไม้บนภูเขา
ผ่านชั้นหินต่างลงมาเหมือนวิธีการกรองน้ำ
มันก็เลยทำให้น้ำในบริเวณตรงนี้
ใสสะอาดแล้วก็เย็นสบายมาก
บางคนนี่เขามาแช่น้ำคลายร้อนนะ
บางคนก็มาว่ายน้ำดูปลาตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้ค่ะคุณ
บอกเลยว่าฟินมากฟินกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว

ที่นี่เขายังมีเรือไว้ให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยกว่าสี่สิบลำ
แบบนี้แบบนี้ ใช่ค่ะคุณสามารถล่องเรือพายเรือเข้าไปนะคะ
ไปชมธรรมชาติท่ามกลางน้ำใส
มีเส้นทางไปกลับเป็นระยะทางประมาณสามกิโลเมตร
เห็นแบบนี้แล้วอยากจะบอกทุกคนเลยว่า
ถ้ามีเวลานะเก็บกระเป๋าแล้วก็
เตรียมไปท่องเที่ยวกันได้ที่จังหวัดสุราธานี
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
ที่เราอยากจะแนะนำว่าเอาหน้าร้อนแบบนี้คุณก็ไป
คลายร้อนกันได้หรือไม่ใช่หน้าร้อนคุณก็ไปได้
แล้วไปเที่ยวแบบต้องมีกฎกติกาอะไร ใช่ที่เนี่ยเขามีกฎกติกาก็คือเขาห้ามเอาสัมภาระเข้าไปเยอะ
เดี๋ยวมันจะทำให้แบบเกิดขยะหรืออะไรแบบนี้อยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลพื้นที่ที่เป็นทรัพยากรทางธรรมชาติแบบนี้ก็คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะไป
หรือเอาของเยอะเข้าไปหรือว่าอาหารขนมอะไรต่างแบบนี้ไม่อนุญาตให้นำเข้าไป
ไปเที่ยว ใช่ไปเที่ยวกับธรรมชาติคุณต้องไปอยู่กับธรรมชาติ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำรา ย้ำอีกทีได้ไหมที่ไหน
สุราษฎร์ธานีตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ฮิตมากเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันในน้ำด้วยนะคุณ จริงๆสวยสวยมากบอกเลย สวย อ๋อเหรอ ต้องไป ดี คลายร้อนได้ด้วย เชื่อแล้ว เชื่อแล้ว